สำหรับปฏิบัติการเมื่อวานนี้นะคะคือเริ่มกันตั้งแต่ช่วงบ่ายวันเสาร์
เข้ามาจนถึงเช้าของวันอาทิตย์ทั้งหมดสิบเจ็ดชั่วโมงในการไล่ล่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
จุดเริ่มต้นคือบ้านหลังหนึ่งในตำบลหนองจบกนะคะแล้วมาปิดท้ายที่ Terminal Twenty One สิบเจ็ด ชั่วโมง
ผ่านไปสรุปปฏิบัติการนี้ปิดท้ายด้วยการวิสามัญฆาตกรรมนะคะ ให้คุณผู้ชมดูคลิปที่น่าเชื่อได้ว่าจะเป็นช่วงที่เกิดการวิสามัญค่ะ
ไม่น่าคิดหรอก
หลังชั้นหลังของแล้วรีบกันยังรีบไม่ทันหลังทัน

ยิงไม่ทัน มันทันอยู่เมื่อกี้มันติดกระจกไม่ติดกระจกแล้วมึงเอ้ย
นี่เป็นคลิปช่วงเวลาที่เป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะคะซึ่งก็ระดมกำลังกันปิดล้อม
คนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในชั้น แอล จี หรือว่าชั้นใต้ดิน
จุดนี้เป็นศูนย์อาหารของห้างค่ะเจ้าหน้าที่ซุ่มอยู่ที่
ชั้นจีซึ่งเหนือกว่าชั้น แอล จี แล้วก็ระดมยิงลงไป
เนื่องจากคนร้ายมีอาวุธครบมือในคลิปนะคะนอกจากจะได้
ยินเสียงปืนรัวสนั่นแล้วยังได้ยินเสียงสั่งการของ
เจ้าหน้าที่และเสียงที่ได้ยินที่บอกว่าอยู่หลังเสาขอย้ำ
อยู่หลังเสาเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงคล้ายมากค่ะ
คล้ายเสียงของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรนะคะ
ที่เป็นการบอกตำแหน่งคนร้าย มีรายงานด้วยว่าเจ้าหน้าที่ใช้
แผนกดดันเพราะว่าคนร้ายเข้าไปในห้างหลายชั่วโมง
แล้วคาดว่าคนร้ายต้องการอาหารก็เลยกดดันเข้าไปชั้น
ที่เป็นศูนย์อาหารก็คือชั้นต่ำสุดไม่มีทางออกนะคะ
เจ้าหน้าที่ปิดล้อมคนร้ายเกิดการยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่เจ้า
ต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดก็คือวิสามัญฆาตกรรมค่ะ ก่อน
ที่จะมีการจับตายเจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่ตามห้อง
ต่างๆภายในตัวห้างนะคะโดยทีมเฉพาะกิจตำรวจมหาด
เล็กราชวลบรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่เจ็ด นาย เคลียร์ใน
ห้องเย็นห้องเย็นเป็นห้องเก็บอาหารของชั้นฟู้ดแลนด์
มีสองห้องติดกันค่ะห้องแรกพอเจ้าหน้าที่เข้าไปพบ
ประชาชนถูกยิงบาดเจ็บพยายามเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ขณะที่จ่าสิบเอกจักรพันธ์ผู้ก่อเหตุซ่อนตัวอยู่ใน
ห้องเย็นอีกหนึ่งห้องซึ่งอยู่ติดกันช่วงเวลานั้นค่ะ
ผู้ก่อเหตุกราดยิงใส่เจ้าหน้าที่

ที่เราทำขึ้นมานะคะเพื่อให้เข้าใจ

การปฏิบัติการนะคะรวมถึงเราไม่อยากใช้นะ

และส่วนหนึ่งก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้น

แต่ว่าเราเลือกที่จะใช้กราฟิกนะคะ

จากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

และผลเอกสุนัยประภูชเน

ออภัยนะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก

หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการสืบสวน

รักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ หน่วยหนุมาน

การพิเศษ หน่วยนเรศวร สองหกหนึ่ง กอง

ปฏิบัติการพิเศษกองกำลังสุรนารีค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมแน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วอยากให้ครั้งนี้เกิดขึ้นครั้งเดียว
เป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นกลับมาตั้งต้นกันใหม่
ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นในระบบทหารไทย
ระหว่างผู้บังคับบัญชากับลูกน้องมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณผู้ชมสิ่งที่จะถอดบทเรียนได้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของ
จ่าสิบเอกจักรพันธมมาหรือจ่าโจ๊กว่าตั้งแต่ต้นของการปฏิบัติการ
ก่อเหตุสุกนาฏกรรมเนี่ยเขาทำอะไรบ้างย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันเสาร์
วันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนเลยค่ะสักประมาณสิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
จ่าโจ๊กหรือว่าจ่าสิบเอกจักรพันธมมาเนี่ยไปบุกยิงจุดแรกก่อนเลย
บุกยิงผู้บังคับบัญชาก็คือพันเอกอนันทรสกระแสอายุ สี่สิบแปด ปี
นางอนงมิตรจันทร์อายุหกสิบห้าปีเป็นแม่ยายของผู้พันอนันตรโรธ
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมเนี่ยนะเป็นจุดเกิดเหตุจุดแรก
พอยิงจุดแรกเสร็จปุ๊บจ่าโจ๊กแกหนีไปเลยค่ะหนีไปที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์
สักประมาณสี่โมงเย็นนี่นะไปแย่งปืนจากทหารเวรประจำการ
แล้วยิงทหารเสียชีวิตไปหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย
หลังจากนั้นจ่าโจ๊กแกไปขโมยอาวุธปืนแล้วก็กระสุนปืน
พร้อมกับขับรถฮัมวี่รถใหญ่เนี่ยนะคะ
นี่จังหวะเป็นช่วงที่ไปขโมยอาวุธปืนออกมานะคะขับรถฮัมวี่คันนี้ค่ะ
คุณผู้ชม วิ่งหนีออกมา ขับออกมาไปทางวัดป่าสัทธาธรรม
ระหว่างทางค่ะคุณผู้ชมระหว่างทางนี่
ก็ก่อเหตุยิงประชาชนและตำรวจที่สกัดจับเสียชีวิต
ได้รับบาดเจ็บกันหลายต่อหลายคนนะคะ หลังจากนั้นสักประมาณ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจ่าโจ๊กหลบหนีไปทางห้าง
เทอร์มินอลทเวนตี้วันระหว่างทางก็ยังคงก่อเหตุไม่หยุดค่ะ
ราดยิงประชาชนยิงจุดรวมเชื้อเพลิงของห้าง
อันนี้คือตั้งใจยิงเลยกะว่าให้ระเบิดหรือเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ
ประชาชนจังหวะนี้วิ่งหนีตายออกมาจากห้าง
แต่ยังคงมีบางส่วนนะคะที่ติดอยู่ภายในห้าง
หลังจากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีตำรวจเริ่มปิดล้อมห้าง
แล้วก็หวังว่าจะจับกลุ่มคนร้ายแล้วก็กันพื้นที่ใกล้เคียง
ระยะรัศมีที่ตำรวจเขากันคือสักประมาณสองกิโลเมตร
สักประมาณหกโมงครึ่งของวันที่เกิดเหตุก็คือวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ย
ตำรวจกันไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในรัศมีสองกิโลเมตรจากห้างเทอร์มินอล
หลังจากนั้นค่ะสิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการออกมาเปิดเผยยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ว่ามีผู้เสียชีวิตกว่าสิบรายผู้บาดเจ็บจำนวนมาก
จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
รับทราบสถานการณ์แล้วก็สั่งการให้เร่งจับตัวคนร้ายแล้วก็ดูแลผู้บาดเจ็บนะคะ
สองทุ่มยี่สิบนาฬิกาค่ะกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพคนร้าย
ขณะที่เดินแบกปืนอยู่ในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันได้
ลำดับไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นพฤติกรรมพฤติการของคนร้ายแบบนี้นะคะ
นาฬิกาสามนาทีเวลาผ่านไปสองชั่วโมงเสร็จ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
ก็มีการออกมาเปิดเผยยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือยอดผู้เสียชีวิตสิบเจ็ดรายผู้บาดเจ็บทั้งหมด
เหตุการณ์นี้คือ ยี่สิบเอ็ด ราย
จากนั้นค่ะสักประมาณห้าทุ่มเวลายี่สิบสามนาฬิกา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูล
ลงพื้นที่ไปถึงโรงพยาบาลมหาราช
สั่งจัดบุคคลบุคลากรทางการแพทย์
ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็แพทย์ฝีมือดี
ดูแลคนเจ็บอย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตรงจุดนี้มีการขอรับบริจาคเลือดด้วย
เพราะตอนแรกมีข่าวว่าเลือดขาด
หลังจากนั้นก็มีคนทยอยบริจาคเลือดก็เพียงพอ
นะคะหลังจากนั้น ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจกองปราบค่ะ
คุณผู้ชมพลตำรวจตรีจีรพบภูริเดชเนี่ย
พร้อมกับทีมฮานุมาน

เข้าเคลียร์พื้นที่บริเวณชั้นจี
ของห้างสรรพสินค้า Terminal Twenty One โคราช

ปฏิบัติการของตำรวจดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง
จากช่วงบ่ายของวันที่แปดกุมภาพันธ์
เรื่อยมาต่อเนื่องจนกระทั่งเข้าสู่
เช้าวันที่เก้ากุมภาพันธ์

ตีหนึ่งของวันที่เก้ากุมภาพันธ์ค่ะ
ทั้งตำรวจทั้งทหารตรึงกำลัง

ชาวโคราชออกมาได้สักประมาณกว่าห้าร้อยชีวิตนะคะ
ทยอยช่วยออกมาช่วยออกมาตีหนึ่งสองนาที
ขออภัยค่ะตีหนึ่งยี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่บอกว่ารู้ตำแหน่งของคนร้ายแล้ว
หลังจากนั้นทยอยช่วยประชาชนออกมาจากห้าง Terminal Twenty One ได้สักประมาณร้อยชีวิต
ตีสองค่ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกเข้าไปในพื้นที่
เพื่อไปร่วมบัญชาการเหตุการณ์หลังจากนั้นตีสอง
นาทีตีสองครึ่งมีเสียงปืนดังขึ้นค่ะแล้วมีเสียงตะโกนว่าเคลียร์
คือลักษณะให้เคลียร์พื้นที่มีรถพยาบาลแล้วรถของกู้ภัยกู้ชีพ
สตาร์ทรถรอค่ะเพื่อรอเข้าในพื้นที่รอคำสั่งจากผู้บัญชาการเหตุการณ์
หลังจากนั้นตีสาม ตีสามค่ะคุณผู้ชมคนร้ายเนี่ย
เริ่มยิงถังแก๊สหลังห้างเพื่อที่จะเปิดทางแล้วก็หลบหนี
ตีสามสี่สิบนาทีมีเสียงปืนดังขึ้นสักประมาณ สามถึงสี่ นัด
หลังจากนั้นผ่านมาสิบนาทีตีสามห้าสิบนาทีคนร้ายพยายามหลบหนี
แต่แต่ยังอยู่ในพื้นที่ของห้างแล้วมีรายงานยอดผู้เสียชีวิต
ณเวลาตีสามห้าสิบนาทีคือ ยี่สิบ ราย ผู้บาดเจ็บคือ สามสิบเอ็ด ราย
เวลาดำเนินผ่านไปเรื่อยจนกระทั่งตีสี่ห้าสิบนาที
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกเดินทางออกจากบริเวณ
จุดเกิดเหตุก็คือห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน ตีห้ายี่สิบนาทีค่ะคุณผู้ชม
ตรงนี้เวลานี้เสียงปืนเนี่ยทยอยดังขึ้นเป็นระยะระยะภายในห้าง
ก็ไม่รู้ว่าเสียงจากเจ้าหน้าที่หรือเสียงจากคนร้ายค่ะ
รุ่งสาง จนกระทั่งไปสู่ช่วงประมาณเจ็ดนาฬิกายังมีคนที่ติดอยู่ในห้าง
มีประชาชนที่ถูกยิงเสียชีวิตบริเวณชั้นจี หลังจากนั้น เจ็ดโมงยี่สิบนาที
เจ้าหน้าที่ทยอยช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในห้างออกมา เฉพาะเวลานี้ออกมาอีกกว่าร้อยชีวิต
แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ลำเลียงผู้บาดเจ็บเก้าคนออกมาจากห้าง
ปิดภารกิจเก้านาฬิกาเสร็จเจ้าหน้าที่วิสามันคนร้าย
หลังจากนั้นก็เข้าเคลียร์พื้นที่ค่ะ นี่คือปฏิบัติการทั้งหมดร่วมๆก็ประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยนะคะ